มาดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้างนะครับ
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกเรื่องของตอนนี้มรสุมภาคใต้นะครับ
ก็ยังทำให้คลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรง
ดังนั้นการจะไปหาปลานะฮะก็ไปได้ไม่ไกลนักนะครับ
ดังนั้นเรื่องของการหาเคยซึ่งอยู่ในพื้นที่น้ำตื้น
ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพในการเสริมรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่

นี่แหละครับชาวประมงพื้นบ้านในตำบลปากน้ำแหลมสิง

ก็กำลังนั่งคัดแยกสิ่งสกปรกและปลาทะเลออกจากเคย
หลังชาวบ้านอาศัยช่วงมรสุมออกไปใสเคย

เพื่อนำไปทำกะปิหอมอร่อย
เขาเป็นกุ้งตัวเล็กนะคะเคย
นี่นะครับก็ต้องคัดแยกออกมานะฮะ
เพื่อให้เกิดความสะอาดด้วยนะครับ
สำหรับเครื่องมือประมงที่ใช้ใสเคยเรียกว่าชิป
ทำจากอวนไนลอนสีขาวมีขนาดช่องตาตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะครับ
นำมาเย็บเป็นถุงเพื่อรวบรวมเคย
สัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกุ้งตัวเล็กสีขาวใสมีตาสีดำนะฮะ
มีขนาดยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น

เคยถือว่ามีความสำคัญในห่วงโซ่อาหารของระบบนิเวศทางทะเลนะคุณ
โดยจะถูกพัดพาไปตามแรงคลื่นและลม
ฤดูการทำประมงเคยของแต่ละจังหวัด
ก็แตกต่างกันไปตามแต่ช่วงของมรสุมนะครับ
โดยคุณยายตุ๊กนะครับคุณยายสังวานจูเวชชาวประมงพื้นบ้าน
บอกว่าที่ผ่านมามีโรงงานไปขอซื้อกะปิเคย
กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แต่ทางครอบครัวไม่ขาย
เพราะทำกะปิด้วยการตำมือแบบโบราณ
ไว้สำหรับการให้กับคนที่มาหาซื้อเท่านั้นคุณ
คือใครอยากได้กะปิดีแบบนี้ตำมือแบบนี้
ทำวิธีการแบบดั้งเดิมแบบนี้
ต้องไปซื้อที่ท่านเองเลย ใช่

หรือว่าจะขายให้เฉพาะร้านเก่าแก่
แวะเวียนมาซื้อไปเก็บไว้ทำอาหารเท่านั้น
คือไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบกระจายขายกันได้ง่ายนะคุณ
กลิ่นต้องหอมมากและรสชาติต้องดีมากแน่เลย
ใช่ไม่ผสมกับมันสัมปะหลังคุณยายตุ๊กบอกแบบนี้

ทำให้มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อย บาท

ส่วนขั้นตอนการทำก็จะนำไปคลุกเคล้ากับเกลือ
แล้วก็ตากแดดก่อนจะตำด้วยครกขนาดใหญ่
ละเอียดเหนียวได้ที่ก็จะนำไปหมักในโอ่งมังกร
เป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสามเดือนกว่าจะได้เคยดีมา
ก็จะได้กะปิที่มีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่อร่อยด้วยนะครับ
โดยเมื่อถึงฤดูการที่เคยจะถูกพัดลงมาจากประเทศกัมพูชา
ชาวบ้านจะใช้วิธีสังเกตท้องฟ้าที่มืดครึ้ม
น้ำทะเลที่มีสีขุ่นจากมรสุมจากนั้น
ก็จะนำชิปอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับเคย
ออกไปช้อนเคยออกไปใสเคย
ที่ลอยตัวอยู่บนพื้นผิวหน้าสายนั่นเองนะฮะ